ก่อนหน้านี้เองเราจับตาความแปรปรวนของลักษณะอากาศบริเวณทางตอนบนจนถึงตอนกลาง
สถานการณ์ก็จะเริ่มกลับเข้าสู่ภาวะปกติแล้ว
ค่ำคืนนี้นั้นเราจะไปดูตอนล่างกันบ้างนะครับ
ก่อนหน้านี้นั้นต้องเผชิญกันอย่างหนักหน่วงเลยทีเดียว
สำหรับเรื่องของสถานการณ์คลื่นสูงนะครับ
ฝนที่ตกอย่างหนักรวมไปถึงสถานการณ์ที่คลื่นซัดเข้าหาชายฝั่ง

เดี๋ยวเราจะไปดูพร้อมกันกับระบบพยากรณากาศของไทยรัฐทีวี
ต้องบอกคุณผู้ชมแบบนี้นะครับว่าปัจจัยหลักที่ทำให้

ถือว่าเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้บริเวณดังกล่าวนั้น

โดยเฉพาะในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ตอนล่าง
และนอกจากนี้เองยังทำให้เกิดคลื่นสูง
ตั้งแต่บริเวณทางตอนกลางจนถึงตอนล่างด้วยนะครับ
แม้ว่าตอนนี้จะอ่อนกำลังลงอย่างต่อเนื่อง
แต่ว่าวันนี้นั้นยังคงอยู่ในระดับปานกลางนะครับ

ตั้งแต่บริเวณทางตอนบนจนถึงตอนล่างนั้น

และหลายจุดหลายพื้นที่เช่นเดียวกันนะครับ

เดี๋ยวเรามาดูกราฟิกการคาดการณ์สถานการณ์คลื่นนะครับ

เหลืองคือบริเวณที่มีคลื่นสูงประมาณสี่เมตร

สีฟ้าคลื่นสูงประมาณสองเมตรนะครับ

สังเกตว่าวันนี้ตลอดทั้งวันตั้งแต่ช่วงสายที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ
ยังคงมีบริเวณที่มีคลื่นสูงประมาณสามเมตร
ชิดตามแนวชายฝั่งในบริเวณพื้นที่ฝั่งอ่าวไทยอย่างต่อเนื่องนะครับ
ตอนบนแถวบริเวณจังหวัดประจวบคิริขันชุมพร
ส่วนตอนล่างอยู่แถวบริเวณจังหวัดตั้งแต่นครศรีธรรมราชนะครับ
ไล่ยาวลงมาจนถึงบริเวณจังหวัดนราธิวาส
ซึ่งก็มีการคาดการณ์นะครับว่ารุนแรงแบบนี้อย่างต่อเนื่องนะครับ
หลังจากนี้เป็นต้นไปคาดการณ์ว่าสถานการณ์จะดีขึ้นนะครับ
โดยหลังเที่ยงคืนวันนี้จะสังเกตว่าคลื่นนั้นจะเริ่มเปลี่ยนสีเป็นสีฟ้าเท่านั้น

แต่ถึงอย่างไรก็ตามก็อย่าเพิ่งชะล่าใจนะครับ
เพราะว่าในระยะนี้บริเวณดังกล่าวนั้นยังคงได้รับอิทธิพลจากมรสุมตะวันออกเฉียงเหนืออย่างต่อเนื่องนั่น
หมายความว่าบริเวณใดก็ตามแต่ที่มีฝนฟ้าขนองเกิดขึ้น
คลื่นก็อาจจะยังคงสูงอยู่นะครับ
ทีนี้เรามาดูข้อมูลเชิงลึกกันบ้างนะครับว่า
คลื่นที่สูงในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ สองถึงสาม วันที่ผ่านมานั้นเกิดจากอะไร
จากการตรวจสอบเนี่ยนะครับเพราะว่ามี สอง ปัจจัยสำคัญสำคัญด้วยกันครับ
ปัจจัยอย่างแรกก็คือดวงจันทร์อย่างที่สองก็คือลมมรสุมนะครับ
ช่วงนี้ในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยตอนล่าง
กำลังเผชิญกับมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ

และปรากฏการณ์น้ำขึ้นสูงจากแรงดึงดูดของดวงจันทร์
ส่วนอิทธิพลของลมมรสุมก็จะเป็นตัวดันผิวน้ำทะเลให้กลายเป็นคลื่นสูงกำลังแรงนะครับ
ส่งผลทำให้เกิดน้ำท่วมบริเวณพื้นที่ชายฝั่งทะเลอย่างรุนแรงตามมา
อย่างที่เห็นในภาพข่าวก่อนหน้านี้

ใครที่จะวางแผนไปเที่ยวบริเวณพื้นที่ฝั่งอ่าวไทย
คงก็ต้องตรวจสอบสภาพอากาศอย่างใกล้ชิดอีกครั้งหนึ่งนะครับ
อย่างที่บอกไปบริเวณที่มีฝนฟ้าขนองคลื่นอาจจะยังคงสูงอยู่
เรือเล็กก็ควรที่จะต้องตรวจสอบการเดินเรืออย่างใกล้ชิดแล้วก็ตรวจสอบสม่ำเสมอด้วยนะครับ
นี่คือความแปรปรวนในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ที่เรานำมาให้กับทุกท่านได้จับตากันในค่ำคืนนี้ในจับตาเตือนภัยครับ
ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ